เอามาดูต่อกันที่คนกลางดีกว่า
คนกลางมันลำบากใจนะคะสำหรับนางงามตัวเต็ง
ตัวสูงเพลียวเลยน้องเฟิร์สหวังนั่นเองนะคะ
ด้วยความว่าดราม่านางงามเนี่ยมันยังคลุกกลุ่นอยู่ทุกวันค่ะ
สองเวทียักษ์ใหญ่รู้กันอยู่แล้วเนาะ
โดยเฉพาะรายหลังเนี่ยทั้งผู้จัดและทั้งตัวนางงามเองคุณค่ะ
เดินสายออกรายการยิ่งกว่าคิวรถทัวร์อีกนะแน่นมากจริงค่ะ
ให้สัมภาษณ์กันแบบชงเข้มจนชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็รัวคอมเมนต์
คือไม่ได้เห็นด้วยนะไม่พอใจกันทุกพื้นที่เหมือนกัน
นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนใช่ไหม
อันนี้ก็นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่ดราม่านะคะ
ก็คือน้องเฟิร์สหวังเปิดใจถึงเรื่องนี้ในฐานะคนกลาง
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เขาก็ผ่านจากเวทีมิสแกรนด์มาเหมือนกัน
เป็นบ้านเก่าเนาะมิสยูนิเวิร์สเนี่ยก็เป็นบ้านใหม่
เจ้าตัวบอกว่าเข้าใจทุกฝ่ายณจุดนี้เฟิร์สไม่ยุ่งดราม่าค่ะ
ก็ยอมรับแหละเราก็เคยมาจากเวทีนู้นเนอะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาถึงวันนี้ได้

คือเราไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรส่วนตัวเลยค่ะ

ใจไหมคะแบบคนจะมองว่าบ้านเก่าบ้านใหม่
ไม่ลำบากใจคือเฟิร์สแทบจะไม่ได้มองทางด้านนี้เลย
กลับมองว่าแบบมันเป็นโอกาส

ทุกครั้งที่เราได้เจอเรารู้สึกถึงว่าแบบเขาเป็นแม่จริง
พอใครได้เป็นลูกแกกอยก็จะแบบสนับสนุน
มีอะไรก็ตักเตือนมีอะไรก็พูดคุยกันค่ะ
ให้กำลังใจกันตลอดเลย
แต่ว่านางงามเองก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดราม่านะคะ
มุมน่ารักจากแฟนนางงามก็มีเยอะอย่างเหมือนกันนะคะ

นนางงามท่านหนึ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นศิลปินข้างถนน
คือแกชอบวาดรูปนางงามเป็นชีวิตจิตใจ
คือชอบดูนางงามอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องที่นำรูปไปมอบให้กับน้ำตาลชะลิตาในสมัยนั้นนะ
หน้าโรงแรมหรูเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกค่ะ
คือจริงแล้วพี่เข้มเนี่ยเขาไม่ได้มีอุปกรณ์วาดพงวาดภาพนะ
สีที่ใช้วาดเนี่ยคือเป็นเครื่องสำอางเก่าของเขาเองนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจกับทุกคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนะคะ
แล้วก็หลังมาเนี่ยพี่เข้มเขาป่วยนะฮะ
น้ำตาลแล้วก็มาริยาไปเยี่ยมถึงขอบเตียงเลยนะคะ
ก็เชื่อว่าในฐานะแฟนนางงามคือแบบ

แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยพี่เข้มไม่ได้อยู่แล้วนะคะ

แต่ว่าเรื่องราวประทับใจนี้ยังคงอยู่
ที่สำคัญนะคะตอนนี้ผลงานวาดภาพ

ถูกจัดแสดงในนิทัศกาลอาร์ตบริด
ที่หอศิลป์กรุงเทพนั่นเองค่ะ
เปิดให้ชมถึงเดือนพฤศจิกายนนี้

ของคนที่ไม่ได้เรียนดังด้านศิลปะอะไรมาเลย
มีแบบใจรักล้วนเลยนะคะ